สมมุติมีสามีภรรยาคู่หนึ่งอยู่กินกันมาทะเลาะกันบ่อย
แล้วฝ่ายสามีตบตีทำร้ายร่างกายภรรยา
ภรรยาก็เลยหนีออกจากบ้านไปอยู่บ้านแม่ของตัวเอง
คุณว่าฝ่ายภรรยานี่เขาทำผิดไหม
โอ้โหใครจะอยากเป็นกระสอบทรายอะก็แยกๆกันอยู่เหอะ
เขาก็ไม่มีใครอยากอยู่ใช่ไหมเขาก็เลยไม่ยอมกลับมา
ฝั่งสามีไปตาม เขาไม่กลับมา ก็เลยยิงเขาตายอะค่ะ

อย่าไปน้ำตาถึงแม่นะเท่า อย่าลูกกก็ได้กับพ่อเลยลูก ลูก น้ำตาจะถึงแม่ น้ำตาจะถึงแม่นะลูก เอาแจ้ง ข้างๆด้วยกันทุกวันกับพวกหนู
คนที่ยืนร้องไห้ตะโกนโกรธแค้นนั่นญาติคนตาย
เสื้อน้ำเงินที่นั่งร้องไห้

เนี่ยค่ะแต่ถามว่าน้ำตามันช่วยชุบชีวิตคนขึ้นมาได้ไหม

ตำรวจสภทรัพย์ใหญ่จังหวัดชายภูมินะคะ
ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบสวนแตงค่ะ

ผู้ตายเนี่ยคือนางสำริทนะคะ
สภาพคือถูกยิงเข้าขมับค่ะ

คนก่อเหตุคือนายทวีสามีคนตายนั่นแหละค่ะ
หลังก่อเหตุก็ขับรถไถไปจอดที่บ้าน
แล้วก็ให้ญาติพาไปมอบตัวที่สภ.ทรัพย์ใหญ่
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงครึ่งวันนี้นะคะ
ถามคนเห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
นายทวีขับรถไถมาหาภรรยาที่มารับจ้างที่สวนแตง
แล้วก็จอดรถไถถือปืนเดินเข้าไปในสวนแตงเลย

คิดว่าสงสัยคงจะไปยิงนก

แล้วก็เห็นนายทวีเดินออกมาบอกว่า
ยิงเมียตายแล้ว พาไปมอบตัวที ครับ
โอ้โหญาตินี่ช็อกเลยนะคะ
ตำรวจสอบปากคำนายทวีนายทวีก็ยอมรับสารภาพ

ก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งเดือนก็เคยตบตีภรรยา

ง้อตั้งหลายทีก็ไม่ยอมกลับมา
ผมก็น้อยใจอะสิที่เขาไม่ยอมกลับมาอยู่ด้วย
เจ้าไปยิงเรานี่เราเครียดหยังครับ น้อยใจสิครับ อืมอยากอยากเว้าหยังอยากฝากหยังฮอดลูกบ่เด็ดโซเอโซเอนี่ขอโทษลูกบ่ที่ได้ก่อเหตุแบบนี้เว้าบ่

บ่ขอโทษ ขอโทษผู้ตายบ่ครับ

อะเรื่องนี้นะคะแน่นอนล่ะ
เจตนาฆ่านะคะตำรวจตั้งข้อหาเลย

ตกลงหักเลย